ช่วงเทศกาลต่างรวมถึงปีใหม่แบบนี้
ของขวัญยอดฮิตอีกหนึ่งอย่างก็คือเค้กไงครับคุณ
พาไปดูเค้กของสถาบันการศึกษาแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าทำมีโลโก้ของแต่ละช่องทีวีด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญลายอื่นของเขาก็สวยสดงดงามจริงนะครับ
นี่แหละครับนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
แต่งหน้าเค้กด้วยโลโก้สถานีไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ครับ

แล้วก็มีเค้กที่เป็นนี่นะครับลายนี้นะครับ
คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิษฐ์นะครับ
ซึ่งผู้มนวยการวิทยาลัยคือพอภัยทูลตานธานนท์เนี่ย
ก็บอกว่าการผลิตเค้กนะครับ
ในแต่ละครั้งในแต่ละปีในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ
ก็จะต้องคิดไอเดียขึ้นมาในการสร้างสรรค์ให้คุณนะครับ
เพื่อให้ประชาชนได้เลือกซื้อเป็นของขวัญ
ก็มีทั้งเค้กแยมเค้กครีมเค้กช็อกโกแลต
หน้าอื่นเยอะแยะเลยเป็นดอกไม้ก็ได้นะครับ
ปีนี้จะแต่งหน้าเค้กเป็นคำขวัญประจำจังหวัด
เพื่อสนองนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยไงคุณ

ว่าแต่ละจังหวัดมีของดีของเด่นอะไรในคำขวัญเนี่ยนะครับ
ก็ตั้งเป้าขายได้ไม่น้อยกว่า แปดพัน ปอนด์

อยากให้ประชาชนทั่วไปได้ไปอุดหนุนฝีมือของน้องนักศึกษาเขานะครับ
ขายเริ่มต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จนถึง ห้าร้อยหกสิบ บาท
ไม่แพงนะน่ากินด้วยหิวแล้ว
ตอนเช้านะกับโอวันตินหรือว่ากาแฟนะคะ
หรือจะให้น้องเขาแบบแต่งหน้าเค้กเป็นหน้าของคุณก็ได้นะ
หรือว่าเขียนชื่อคุณก็ได้
ก็มีคำขวัญจังหวัดเดี๋ยวก็เขียนแบบว่า
คุณสุภาษาลาสอสองสวยจัง
น่ารักที่สุดทำงานก็ดีหุ่นดีมากขายาวจัง
น่าจะใช้สักห้าสิบปอนด์ ถึงจะเขียนหมด
นี่คือชมใช่ไหมคำชมห้าสิบ